ท่านผู้ชมครับที่กรสินครับเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์เหลือเกิน
เด็กนักเรียนชายคนหนึ่งอยู่ชั้นมสามนะฮะน้องเสียชีวิตจากการไปเข้าค่ายลูกเสือ
แล้วต้องเข้าฐานเข้าฐานที่ต้องดำน้ำ แล้วน้องว่ายน้ำไม่เป็น
โอ้โหคือพ่อกับแม่กับเพื่อนน้องก็บอกอย่างหนึ่ง ครูก็บอกอย่างหนึ่ง
เดี๋ยวท่านฟังข้อมูลแล้วก็ลองไตรรองดูกันแล้วกันนะครับ
ดำเนินการดำเจอร่างแล้วนะครับ คุณเฉียงเลยครับคุณเฉียงเลย เอาผ้าขาวก่อน
นี่เป็นภาพเหตุการณ์ของเมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะ
กู้ภัยที่กรสินเนี่ยมาร่วมกันค้นหานะครับ
เด็กชายทองนพก้าวอันนี้คือชื่อน้องนะฮะ
เด็กชายทองนพก้าวนามสกุลศรีทา
ชื่อเล่นชื่อปอนอายุสิบห้าปีครับ
เป็นนักเรียนชั้นมสามโรงเรียนบ้านนาค้อนะฮะ
จุดที่มาหาตรงนี้เป็นหนองน้ำหลังวัดบ้านนาค้อ
น้ำลึกประมาณสามเมตร ลึกนะครับ
สุดท้ายเจอน้องเนี่ยเสียชีวิตอยู่ใต้น้ำนะครับ
น้องปอนนี่หายตัวไประหว่างไปทำกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือกับโรงเรียนนะฮะ
แล้วก็หายไปเลยเมื่อวานเนี่ยตลอดทั้งวันนะครับ

ตอนที่งมค้นหาในบ่อน้ำตรงนี้สี่ชั่วโมง
มาเจอร่างน้องตอนห้าทุ่มครึ่ง

เพราะว่าจากการตรวจสอบสอบถามสอบสวนกันเนี่ย
ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้สักบ่ายสอง
น้องปอน หายตัวไประหว่างเข้าฐานหนีภัยสงคราม
คือเขาเรียนลูกเสือกันแล้วมีฐานหนีภัยสงครามมีฐานต่างเนี่ย
จบเรียบร้อยแล้ว เลิกฐาน ให้เด็กกลับบ้าน
แต่น้องปอนยังไม่กลับบ้าน
ผู้ปกครองก็ไปแจ้งความที่สพห้วยเม็กนะฮะ

ขอความช่วยเหลือจากกู้ภัยมาหากัน
ถามเพื่อนเพื่อนของน้องปอนที่ไปเข้าค่ายลูกเสือกันเนี่ยนะฮะ
บอกว่าเนี่ยหนีภัยสงครามเนี่ยต้องมาเข้าฐานตรงนี้
เด็กต้องดำลงไปในน้ำ ต้องหลบภัยสงคราม
แล้วเดี๋ยวครูที่อยู่ข้างบนจะเอาโครนที่ทำเป็นก้อนเหมือนก้อนหิน
จำลองว่านั่นเป็นก้อนระเบิด แล้วปลาระเบิดใส่
ทุกคนเนี่ยไม่มีอุปกรณ์ช่วยเหลืออะไรเลยนะท่านผู้ชมคุณเขียนมาสอน
ต้องคอยดำน้ำหลบภัยสงครามหนีลูกระเบิด
แต่น้องปอนว่ายน้ำไม่เป็น น้องปอนบอกเพื่อนอยู่แล้วว่าไม่อยากลงน้ำ
ไม่อยากลงน้ำเลยคือถ้าลงไปเนี่ยช่วยเราด้วยนะ
ช่วยดูแลเราด้วยนะ แต่ก็ไม่รู้จะหลีกเลี่ยงฐานนี้ยังไง นะ
ครูเนี่ยให้ลงไปฝึกมุดน้ำหลบภัยสงคราม สุดท้ายเขาเลิกขึ้นฐานกันหมดแล้วนะฮะ
ไม่รู้ครูไม่ได้ตรวจสอบไม่ได้นับจำนวนหรืออะไรยังไง
เอาเป็นว่าเขาเลิกเก็บข้าวเก็บของกลับบ้านกันหมดแล้ว
แต่น้องปอนยังไม่กลับบ้าน มางมหาสี่ชั่วโมงเนี่ย เสียชีวิตอยู่ใต้น้ำฮะ

เพิ่นก็บ่เบิ่งเพิ่นก็นั่งค่ะ แม่นจ้ะ อันอันอันนี้ก็ลงไปน้ำมันบ่ อันนี้อันนี้
บ่จ้ะ เหมือนมือเขารวมจิตจ้ะ ขึ้นมันขึ้นไผขึ้นมันไหมจ้ะ เลิกเลิกเรียนก็คือกลับ เลิกเรียนก็คือกลับบ้านไผบ้านมัน จมที่แรกคุณครูมามาเบิ่งบ่คุณครูครูบ่มาเบิ่ง
นี่นะฮะนี่เพื่อนเพื่อนที่มาเมื่อคืนนะฮะ ใช่
รอฟังข่าวว่าที่ลงไปตามหาน้องปอนเนี่ยจะเจอไหม
ท่านผู้ชมฟังเพื่อนของน้องปอนไว้ก่อนนะฮะ
จำไว้ก่อนนะที่เด็กบอกนะฮะ
ครูไม่ได้เช็คชื่อครูไม่ได้ช่วยครูไม่ได้อะไรยังไงเลยนะครับ
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่น้องเสียชีวิตนะฮะ
นี่คือภาพของวันนี้นะฮะช่วงกลางวันเนี่ยครับ
น้องน้ำขนาดใหญ่คือใหญ่กว้างเท่ากับสนามฟุตบอลสักสนามหนึ่งอะ
คือเป็นสภาพหนองน้ำหลังวัดนะฮะ ไม่ได้มีเรื่องของห่วงยางแนวกั้นเขตน้ำตื้นน้ำลึกเสื้อชูชีพอะไรพวกนี้ไม่มี
เพราะฉะนั้นนี่ฮะเห็นไหม ฐานหนีภัยสงครามเนี่ย ที่ครูพาเด็กมาเข้าค่ายลูกเสือแล้วต้องหนีภัยสงครามต้องดำน้ำมุดลงไปนะ
ตรงนี้ตำรวจบอกว่าเป็นส่วนสำคัญในคดีนะครับเรื่องของความประมาทหรือว่าอุบัติเหตุนะฮะ
ศพของเด็กชายทองนพก้าวนะครับวันนี้ครอบครัวรับศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะครับ
ทุกผู้ชมครับผอโรงเรียนนะฮะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาค้อนายสุนทรากุลาสา
วันนี้ก็มากับคณะครู มาแสดงความอาลัยนะครับ กับการจากไปของลูกศิษย์นะ
คือครอบครัวก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะฮะมันก็จุกไปหมด ครอบครัวน้องปอนก็ได้แต่บอกว่า
ยังไงก็อย่าให้เกิดความสูญเสียแบบนี้อีกก็แล้วกัน ขอให้เรื่องของลูกหลานของเขาเนี่ยเป็นอุทาหรณ์ก็แล้วกัน
คือทางครอบครัวของน้องปอนเชื่อว่ายังไงก็เกิดจากความประมาทของครูที่ควบคุมกิจกรรม ที่ไปเข้าค่ายลูกเสือ ค่ะ

ท่านผู้ชมครับคุณแม่ของน้องปอนนะฮะ ชื่อคุณแม่บัวชื่นนะฮะอายุสี่สิบแปดปีคุณแม่บอกว่า เมื่อวานนี้ลูกชายเนี่ยไปเข้าค่ายพักแรมลูกเสือก็ไปตั้งแต่เช้านะฮะค่ะ
ทีนี้พอช่วงเที่ยงได้กลับมาที่บ้านมาอาบน้ำมากินข้าวที่บ้านเพราะว่าบ้านอยู่ติดกับโรงเรียนอยู่ติดกับหนองน้ำนั่นเลยหลังวัดนั่นเลย
คือห่างจากบ้านแค่สองร้อยห้าสิบเมตร ถามว่า อยู่ใกล้อยู่ไกลขนาดไหนแม่บอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
เอาเป็นว่าเสียงสัญญาณนกหวีดของครูในกิจกรรมลูกเสือแม่ได้ยินนะเวลาครูเป่านกหวีดเรียกเด็กลูกเสือทั้งหลายเนี่ยนะครับ
เที่ยงลูกมากินข้าวแล้วลูกก็รีบกลับไปร่วมกิจกรรมอีกทีนี้พอเย็นเลิก แม่บอกแม่ไม่ได้ยินเสียงครูประกาศแบบเรียกแบบเอาเด็กขึ้นมาจากน้ำจากฐานอะไรไม่ได้ยินเลยนะ ได้ยินเสียงครูบอกเด็กก็คือ ช่วยกันเก็บเต็นท์
เก็บแล้วแยกย้ายกลับบ้าน เนี่ยแม่บอกแม่ได้ยินเท่านี้ประมาณอย่างนี้นะฮะ หลังจากนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ กระทั่งผ่านไปสักยี่สิบถึงสามสิบนาทีที่ครูบอกให้เก็บเต็นท์แยกย้ายกลับบ้าน แต่ปอนก็ยังไม่กลับบ้าน ลูกชายยังไม่กลับบ้าน แม่ก็เลยเดินไปหาครูบอกว่าเห็นเด็กชายทองนพเก้าไหม ครูบอกว่า เอาก็เสร็จกิจกรรมแล้วนี่ ก็เห็น
ครูเก็บโต๊ะเก็บเต็นต์อยู่นะหรือไปฉลองกับเพื่อนที่ไหนแล้วมั้งแม่ก็ขี่จักรยานยนต์ออกตามหาลูกไปตามบ้านเพื่อนไม่มีเพื่อนคนไหนเห็นนะฮะอันนี้คุณแม่น้องปอนบอกกับเรานะย้อนกลับไปถามครูเป็นรอบที่สองเพื่อย้ำว่าเห็นลูกชายแม่ไหมนะฮะทีนี้รอบเนี้ยกลับมาถามว่าเห็นลูกชายไหมครูบอกว่า
ยังไง ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนนะฮะเดี๋ยวมาฟังนะครับเดี๋ยวมาฟังนะครับ ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมส่งข้อความมาคุยกันเยอะเหลือเกิน
ศรีทานะครับอายุสิบห้าปีนักเรียนชั้นมสามโรงเรียนบ้านนาคอ
อยู่ที่พื้นที่เนี่ยเขามีกิจกรรมลูกเสือนะฮะ
ซึ่งปรากฏว่าน้องเนี่ยเสียชีวิตนะครับเสียชีวิต
แล้วนี่คือคุณครูที่โรงเรียนนะครับที่ไปเคารพศพของน้องนะครับ
แม่ของน้องนะครับบอกกับเรานะครับบอกว่า
ลูกชายเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายสองเนี่ยนะฮะหายตัวไประหว่างเข้าฐานหนีภัยสงครามนะฮะ
ไปเข้าฐานกิจกรรมลูกเสือนะครับ แล้วเลิกเรียนยังไม่กลับบ้าน
ทีแรกตอนกลางวันเนี่ยกลับมาที่บ้านรอบหนึ่งก่อน
เพราะว่าบ้านอยู่ใกล้กับหนองน้ำตรงนี้เลยนะฮะ
ที่ลูกเข้ากิจกรรมลูกเสือเสียงนกหวีดอะไรแม่ก็ได้ยินนะครับ
ทีนี้พอ ตอนเลิกกิจกรรมเนี่ยได้ยินเสียงครูประกาศให้เด็กเนี่ยเก็บเต็นท์
แล้วแยกย้ายกลับบ้านแต่ลูกชายของแม่ยังไม่กลับบ้านนะฮะ
นี่ที่กาลสินนะฮะ ผ่านไปยี่สิบ สามสิบนาทีลูกก็ยังไม่กลับบ้าน
ที่บ้านเนี่ยอยู่ใกล้กับหนองน้ำที่เป็นฐานหนึ่งในกิจกรรมลูกเสือแค่สองร้อยห้าสิบเมตร
ไปถามครูบอกเห็นลูกไหมครูบอกเสร็จกิจกรรมแล้วเห็น เห็นลูกชายเนี่ยไปช่วยครูเก็บโต๊ะเก็บเต็นต์อยู่นะ
หรือไปฉลองกับเพื่อนแล้วนะแม่ก็ขี่จักรยานยนต์ออกไปตามหาที่บ้านเพื่อน
เพื่อนไม่มีใครเห็นนะครับ แม่ของน้องปอนเลยย้อนกลับมาถามครูเป็นรอบที่สอง
ท่านผู้ชมครับ คุณแม่ก็มาถามมาถามย้ำว่าครูเห็นลูกชายช่วยเก็บโต๊ะเก็บเก้าอี้จริงเหรอนะ
แต่ครั้งนี้ครูก็บอกว่าไม่เห็นนะครับ แล้วให้ครูช่วยตามหาเพราะว่าลูกชายไม่เคยทะเลถลาย
เลิกเรียนกลับบ้านทันที คุณแม่น้องปอนยืนยันว่าตอนที่บอกให้ครูช่วยตามหาหน่อย
ครูไม่ช่วยตามหานะฮะ ถามว่าแล้วทำอะไร อันนี้คุณแม่บอกกับเรานะ
แม่บอกว่าครูนั่งดื่มเหล้ากันค่ะแม่กับญาติญาติของน้องปอนเนี่ยต้องออกตามหาต่อนะฮะ
หายังไงก็หาไม่เจอ ไปถามครูอีก เป็นครั้งที่สาม นะ
บอกครูว่าครูจะไม่ช่วยตามหาลูกชายแม่เลยเหรอจะนิ่งนอนใจไม่ช่วยออกตามหาเด็กเลยเหรอ
มีครูคนหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มและนั่งกินเหล้ากันอยู่เนี่ยบอกว่า
อันนี้ขออนุญาตพูดตามที่แม่บอกนะฮะบอกจะให้กูไปช่วยตามหาลูกมึงที่ไหน
ทำให้ญาติพี่น้องตอนนั้นแบบไม่พอใจนะฮะต่อว่าครูนะครับ
ก่อนที่แบบวงเล่าจะแตกอะแล้วถึงมาช่วยกันตามหา
สุดท้ายไปแจ้งกู้ภัยแจ้งตำรวจนะครับจนไปเจอถุงเท้าหนึ่งคู่กับผ้าพันคอลูกเสือสองผืน
แผนที่เดินทางไกลลูกเสือแต่ว่าแผนที่เนี่ยไม่ใช่ของน้องบอลนะฮะ
แล้วไปเจอรองเท้าแตะของน้องปอนเนี่ยทิ้งอยู่ใต้ต้นไม้ริมบ่อน้ำ
จึงเชื่อว่าน้องปอนเนี่ยยังต้องอยู่ในบ่อน้ำแน่ ไปถามเพื่อนของลูกอีกทีนึง
เพื่อนบอกว่าตอนนั้นเนี่ยที่ครูจะให้ลงฐานทัพหนีภัยสงครามเนี่ยไปซ่อนอยู่ใต้น้ำเนี่ย
บลูกระเบิดที่ยูจะโยนไปเนี่ย ได้บอกครูแล้วปอนได้บอกครูแล้วว่าว่ายน้ำไม่เป็น
แต่ครูบอกว่ายังไงต้องร่วมกิจกรรมนะ คือลูกก็เป็นลูกชายคนเดียวของบ้านอะ
อยู่มสาม กลัวว่าจะเรียนไม่จบ นะก็เลยตั้งใจว่าเอ้า ก็ เข้าฐานก็ได้
คือเดิมเนี่ย กะว่าจะจบจะเรียนแค่มสามแล้วจะไม่เรียนต่อแล้ว
มาช่วยพ่อกับแม่ทำเกษตรที่บ้าน แต่สุดท้ายเนี่ยฮะ ก็มาเสียชีวิตจากเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ
หรือว่า พร้อมกัน พร้อมกัน
ว่ายน้ำบ่เป็น แต่ครูก็บ่ ก็บ่อนุโลมก็บ่ยกเว้น
มันกระทบกับว่าบังคับแม่นบ่เจ้าว่า
นกหวีดเป่าพอดีปี๊ดแม่นกหวีดเป่าแล้วคู่เป่านกหวีดแล้ว
ลูกน้องนี่แหละกันไป ไปก็คิดว่า สิไปอันนั้นแหละลงน้ำ
สามรอบค่อยไปสามรอบเจ้าคิดว่าจังได
นี่ที่คุณแม่ของน้องบอกกับเรานะฮะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวคุณครูชี้แจงยังไงท่านรอฟังกันแล้วกันนะครับ
แต่ว่าดูเพื่อนของน้องปอนก่อนนะครับเพื่อนของเด็กชายทองนพก้าวนะฮะ
ซึ่งไปร่วมฐานลูกเสือด้วยกันเนี่ยบอกกับทีมข่าวของเรานะครับ
บอกว่าก่อนจะเข้าฐานเนี่ยนะไอ้ฐานหนีภัยสงครามเนี่ยต้องลงน้ำไปหลบลูกระเบิดเนี่ย
เด็กชายทองนพก้าวเนี่ย ได้บอกกับเพื่อนนะน้องปอนบอกกับเพื่อนบอก
ช่วยเราด้วยนะเพราะว่าเราเนี่ยว่ายน้ำไม่เป็น
ตอนที่เข้าฐานกันเนี่ย ฐานบัวตูมบัวบานเนี่ยยังจับมือกันขึ้นมาบนฝั่งด้วยกันนะครับ
แต่พอมาถึงฐานหนีภัยสงคราม ครูให้ลูกเสือเนธนารีทั้งหมด ไปที่บ่อน้ำ
โดยไม่ถามว่าใครสมัครใจหรือไม่สมัครใจจะลงน้ำ
แล้วครูก็ปาก้อนหินโครนเนี่ยลงไปในน้ำ แล้วก็สั่งให้เด็กหลบ
บางคนก็มุดน้ำบางคนก็ หลบอยู่แถวฝั่งตื้นอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ตอนนั้นก็หนีกันแบบหลบลูกระเบิดกันชุลมุนวุ่นวายไปหมด
พอเสร็จกิจกรรมฐานนี้เพื่อนบอกว่าเพื่อนก็ไม่ทันได้สังเกตกันอะ
ก็ไม่มีใครเจอปอนอีกเลยต่างฝ่ายต่างก็ล้างเนื้อล้างตัวกลับบ้าน
ไม่ได้เจอกันอีกเลย จนกระทั่งมารู้ข่าวว่าปอนยังไม่กลับบ้าน
แล้วมาหากันแล้วก็พบว่าจมน้ำเสียชีวิตนี่แหละ
ว่า กูว่ายน้ำบ่เป็นซอยกูแหน่เด้อครับ ครูเขาบอกไหมว่าไม่ต้องลงหรือว่าให้ไปหมดเลย ไม่
ครับ ก็บอกให้ลงไปมุดน้ำครับ แล้วก็ ไม่ครับ เขาบอกว่ายังไง บอกบอกวิธีเล่นอย่างเงี้ยครับ ก็ไม่คิดว่าเพื่อนจะมุดน้ำไปอย่างนี้ใช่ไหมเพราะว่าตอนนั้นมันมีทั้งบนฝั่งและในน้ำใช่ไหม ครับผม โอ้โห คุณผู้ชมคะ
เหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้เนี่ยทางฝั่งครูต้องชี้แจงนะคะ
ต้องมาอธิบายให้ชัดว่าเกิดอะไรขึ้น
เกิดคำถามเกี่ยวกับครูที่ดูแลเด็กเยอะมากจริง

ทีมข่าวของเราเนี่ยไปที่โรงเรียนเลย

ครูบอกว่าวันเกิดเหตุมีนักเรียนชั้นมต้นที่เป็นลูกเสือเนธนารีแปดสิบคน

กลุ่มละ สิบสองถึงสิบห้า คน

และสถานหนีภัยสงคราม
ฐานหนีภัยสงครามคือฐานสุดท้าย

ก็จะให้นักเรียนลงน้ำ อ่า

จะให้เด็กจับมือล้อมกันเป็นวงกลม

เวลาบอกว่าบัวบาน ให้เงยหน้าทิ้งตัวลงน้ำ

ซึ่งฐานเนี่ยเพื่อนน้องปอนบอกว่าก็ยังพอจับมือช่วยกันได้
ใช่เพื่อนจับมือเป็นวงกลมอันนี้
ก็ยังจะพอช่วยดึงช่วยอะไรกัน
แต่ฐานหนีภัยสงคราม

ครูบอกว่าลักษณะก็คือครูจะโยนก้อนหินหรือโครนลงน้ำ
สมมุติว่าคือระเบิด เด็กก็ต้องหลบทั้งบนฝั่งทั้งในน้ำ
ก็ต้องมูดน้ำหลบกันเนี่ยค่ะ
ครูบอกแบบนี้ครูบอกว่าทุกครั้งที่เสร็จกิจกรรม
ครูเช็คยอดเช็คยอดทุกครั้งว่านักเรียนครบไหม
จากนั้นให้เด็กลงไปล้างตัวก่อนจะปิดกิจกรรม
ครูบอกว่าครูไม่รู้ว่าเด็กหายตอนไหน
ครูบอกไม่รู้ว่าเด็กหายตอนไหนแต่เอ๊ะไหนครูบอกว่าครูเช็คยอดทุกครั้งไงคะ
ว่าเด็กนักเรียนครบหรือเปล่าแล้วทำไมครูบอกว่าไม่รู้ว่าเด็กหายตอนไหน
ครูบอกว่าครูขอยืนยันนะ ว่าไม่ได้มีการบังคับ
ถ้าใครไม่พร้อมไม่สบายก็ไม่ต้องร่วมกิจกรรมก็ได้
ครูก็เลยบอกว่างั้นต่อไปนี้คงไม่จัดกิจกรรมฐานแบบนี้อีกแล้ว

ซึ่งเพื่อนของเด็กที่เขาบอกเนี่ยก็เหมือนที่ท่านได้ฟังไปนะ

ใช่ค่ะทีนี้ค่ะผู้มนุยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตสอง
นายสุนทรากุลาสา นายสุรเชษฐ์พละเอ็น แล้วก็เจ้าหน้าที่สำนักงานเขตนะคะ
ลงพื้นที่มามาคุยกับผู้มนุยการโรงเรียนมาคุยกับคณะครู
พอโรงเรียนบอกว่าเบื้องต้นนะคะทำหนังสือชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นให้กับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาแล้ว
จะมีการตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงแล้วก็จะต้องมีการให้ปากคำกับตำรวจในทางคดีด้วยนะคะ
แล้วก็จะมีการช่วยเหลือค่าทำศพในเบื้องต้นผอโรงเรียนบอกแบบนี้นะคะ
ผอ.โรงเรียนบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครูทุกคนเสียใจเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและต่อไปนี้จะเข้มงวดกับการดูแลนักเรียนให้ดีมากยิ่งขึ้น
จะยกเลิกกิจกรรมที่เสี่ยงอันตราย ส่วนเด็กชายทองนพเก้าที่จมน้ำเสียชีวิต คาดว่าคงไม่มีใครสังเกต
เพราะก่อนเกิดเหตุมีนักเรียนคนนึงไม่มาร่วมกิจกรรมตอนเช้าแต่มาร่วมกิจกรรมตอนบ่าย พอครูควบคุมเช็คจำนวนเด็กก็เลยคิดว่าเด็กขึ้นจากน้ำครบแล้วทุกคน
มารู้ทีหลังครูทุกคนเสียใจมากพร้อมให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ผอ.โรงเรียนก็ยืนยันว่าไม่มีการบังคับเด็กให้ลงน้ำ
มันไม่ได้เกิดกิจกรรมภาคกิจตรงนี้กับเรา
เราก็ยังก็ต้องได้ดูแลเหมือนเดิมเพราะก็เหมือนลูกเราที่ทุกครั้งก็ทำอย่างนั้น
แต่เป็นเรื่องที่ตำรวจจะต้องมาดูเกี่ยวกับเรื่องของคดีความนะคะ
ตำรวจสพห้วยเม็กเนี่ยก็เรียกกลุ่มน้องนักเรียนที่ร่วมกิจกรรมมาค่ะมาคุย
คุยกับคุณพ่อคุณแม่ของน้องที่เสียชีวิตนะคะแล้วก็ต้องคุยกับครูที่ควบคุมกิจกรรม
ปัญหาคือฐานที่ลงน้ำกันนะคะที่ให้เด็กลงน้ำค่ะ
สระน้ำใหญ่มากน้ำลึกมากตั้งสามเมตรไม่มีอุปกรณ์ในการช่วยชีวิตนะคะ
อุปกรณ์ต่างๆห่วงยางยามฉุกเฉินอะ มันต้องมีแต่นี่ไม่มีเลยสักอย่างค่ะ ครับ คือเรื่องนี้ครูปฏิเสธความรับผิดชอบไม่